เป็นเรื่องเตือนภัยในโซเชียลกันก่อน
สำหรับเหตุการณ์มีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มานะคะ
คันชนกันปุ๊บทีนี้อ้าวมาอยู่
เขาเรียกว่าพอมีเรื่องราวมาทำร้ายมาทุบรถของผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่เกี่ยวกันเลยมา จนเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะอ้าว
เรื่องนี้ถูกพูดถึงในโซเชียลกันมากเลยทีเดียวค่ะ
เพราะว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
เขาโพสต์เรื่องราวเตือนภัยที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเธอ
เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
เวลาประมาณเก้าโมงเพื่อนสนิทของเธอเป็นผู้หญิง
ไปทำธุระบริเวณซอยนนทบุรี สี่สิบแปด จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ก็มีวัยรุ่นอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีจำนวน สี่ถึงห้า คันนะคะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังกันมา สองถึงสาม คันค่ะ
ก็ทีนี้ขี่ผ่านรถของเพื่อนเธอไปนะคะสำหรับวัยรุ่นกลุ่มนี้
ก่อนจะหันกลับมามองข้างหลังแล้วก็ขี่รถชนกันเองจนล้มลง
จังหวะนั้นเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นได้ลุกขึ้นมาพร้อมมีดสองเล่มค่ะ
แล้วก็ก้อนหินขนาดใหญ่ วิ่งกรูมาทุบรถเพื่อนของเธอนะคะ ทั้ง
อีกทั้งก็ปลาหินใส่กระจกด้านข้างใช้มีดดาบฟันตรงกระจก
รวมไปถึงขึ้นไปกระทืบบนหลังคารถ
กระทั่งมีคนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ
ซึ่งเพื่อนของเธออยู่ในอาการหวาดกลัวแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยค่ะ
เธอเล่าต่อบอกว่าเรื่องนี้มีการแจ้งข้อหากับกลุ่มวัยรุ่น
ฐานทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายเท่านั้น
อยู่ระหว่างการสอบสวนก็รู้สึกว่าเอ๊ะน้อยไปหรือเปล่านะคะ
จะทิ้งท้ายว่าถ้าใครพบเห็นเหตุการณ์นี้
หรือเคยเห็นคลิปเหตุการณ์นี้ช่วยส่งคลิปมาให้ด้วย

เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำไว้แล้ว
แล้วก็จับกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุสองคนไป
จากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยพยายามตามหากล้องวงจรปิด
แต่ก็ไม่มีกล้องตัวไหนที่สามารถจับภาพได้เลยนะคะ
ก็เลยอยากจะวอนขอพลังโซเชียล

เผื่อจะมีกล้องหน้ารถยนต์คันไหนจับภาพวันเกิดเหตุได้บ้าง
รวมไปถึงอยากจะแชร์ประสบการณ์เตือนภัยให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ

ไปยังพันธุ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศ

การดำเนินคดีกับผู้ต้องหาสองรายในที่ก่อเหตุ
โดยได้ฝากขังผู้ต้องหาไว้ที่สารเยาวชน

แล้วก็กำลังรอรายละเอียดสอบปากคำเพิ่มเติมจากผู้เสียหาย
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ
น่ากลัว เป็นเราก็งงเหมือนกันนะว่าแบบ ใช่
ก็ขี่มาแล้วก็ล้มเองแล้วทำไมอยู่วิ่งกรูมาทางนี้

ยังไงใครอยู่ในเหตุการณ์นั้นทางผู้เสียหายเนี่ย
เขาก็วอนขอว่าอยากได้ภาพมุมเพิ่มเติม
จะได้ดำเนินคดีได้มากกว่านี้หรือเปล่า